ยังมีประเด็นข่าวอีกเยอะเลยให้ติดตามกันมาดูความคืบหน้า
เรื่องของหมอปอเจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขที่จังหวัดชุมพร
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจก็คือ
แฟนของหมอปอซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าว
เขาจะแต่งงานกันอยู่แล้วยี่สิบสี่ธันวาคม
คือมาตายก่อนวันแต่งงานห้าวันเท่านั้นเอง

ในเก่งที่เป็นว่าที่เจ้าบ่าวรับสารภาพนะคะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ในเก่งเนี่ยยอมรับว่าตัวเองไปแอบมีกิ๊ก
ไปมีแฟนใหม่อายุยี่สิบสามปี

แล้วหมอปอจับได้
ทะเลาะกันบ่อยบังคับให้เลิกกับกิ๊ก
ในเก่งบอกตัวเองเนี่ยรักกิ๊กแล้ว

แต่หมอปอก็ยืนยันว่าจะต้องแต่งงานกัน ยี่สิบสี่ ธันวาคม

แล้วก็บอกด้วยว่าเก่งไปกู้เงินเป็นล้าน
เพื่อเตรียมที่จะมาจัดงานแต่งงาน

ตำรวจก็นำตัวในเก่งไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

กลัวคนที่มาดูเนี่ยจะรุมประชาธรรม

นายรณชัยปานชาติหรือเก่งนะคะอายุยี่สิบหกปี
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ถูกพลตำรวจโทสรษักเย็นเปรม

พร้อมเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านพักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย
อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
เพราะว่าในเก่งไปก่อเหตุ
ยิงหมอปอนางสาวนนทิยาครัวจตุรัสอายุ ยี่สิบห้า ปี

ที่บอกไปก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย

ตำรวจไปกันห้าสิบกว่านายค่ะ

เนี่ยค่ะเพราะว่าตำรวจเขาก็กลัวว่าในเก่งจะถูกรุมประชาธรรม

จุดแรกที่ไปก็เป็นจุดที่
กิ๊กสาวหรือแฟนใหม่

บริเวณหัวสะพานบางทลายตรงข้ามกับโรงพยาบาลค่ะ
ในเก่งเนี่ยเดินลัดเลาะแอบมุมกล้องวงจรปิด

ไปถึงหน้าบ้านของหมอปอ
แล้วก็ใช้ของแข็งนะคะ

คือรื้อเหมือนหาของอะไรบางอย่างค่ะ

ตามชั้นวางในห้องโถงชั้นล่างแล้วก็เดินไปบนห้อง
ปอนหลับอยู่หน้าทีวีทีวีก็ยังเปิดอยู่ด้วย
ในเก่งก็ยังลื้อของอยู่อีกลื้ออยู่สักพักค่ะ
หมอปอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
ในเก่งก็เลยยิงหมอปอจนเสียชีวิตคาที่แล้วก็หนีออกไปทางประตูด้านหลังนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้ระหว่างที่ในเก่งหลังก่อเหตุแล้วไปล้างมือ
ภาพนี้เป็นภาพของแฟนคนใหม่ของในเก่งนะคะ

เขาไม่เกี่ยวค่ะชื่อคุณนรมนช่วยสมบัติ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องกับการฆาตกรรมนี้เลย
เขาทำตามคำสั่งของในเก่งเหมือนกับถูกหลอกใช้

ให้การกับตำรวจที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
ตำรวจเขาก็กันตัวเอาไว้เป็นพยาน

เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา

เขาก็ทำแผนตามจุดต่างชัดเจนทุกจุดเลยนะคะ

คือจุดที่ล้างมือที่ก๊อกน้ำข้างอาคารแล้วก็ไปขึ้นรถ
ของแฟนใหม่ก็คือคุณนรมนที่จอดรออยู่
หลังจากนั้นเนี่ยรถก็ขับออกไป

แล้วก็ไปจอดรถที่สะพานข้ามคลอง
เพื่อทิ้งหลักฐานที่ใช้ก่อเหตุ

ถนนเอเชียขาล่องใต้

ทั้งแฟนสาวคนใหม่คุณนรมนเนี่ย

เก่งไม่อยากจะแต่งงานกับหมอปอ
เพราะตัวเองมีแฟนใหม่แล้ว
สาเหตุแค่นี้เองคุณภาคภูมิ

ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดค่ะ จำนวนเงิน อาจจะหลังจากที่ได้ เตรียมการในการ
ที่จะมาแต่งงานเนี่ยแล้วคงจะมาถามว่าใกล้จะวันถึงวันแล้วเนี่ยเงินไปใช้อะไรบ้างมีไหมอยู่ไหนหากันเจอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็อาจจะ
มีปากมีเสียงแต่ใจเนี่ยที่แท้เนี่ย ฝ่ายผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย ก็ไม่อยากจะแต่งงาน เนี่ย ประเด็นก็คือ ครับ

เพราะว่าทางในเก่งบอกว่า

เพื่อที่จะเตรียมการจัดงานแต่งงาน

ทางตำรวจบอกว่าเหมือนกับไปหาเงิน
แล้วก็ทรัพย์สินเงินมันมีเงินสินสอดอยู่สี่แสนบาท

แล้วก็มีทรัพย์สินรวมแล้วน่าจะเจ็ดแสนบาทที่หายไป

เรื่องเงินก็เป็นประเด็นนึงที่ตำรวจเขาตั้งประเด็นเอาไว้

เก่งไม่อยากแต่งงานกับหมอปอแล้ว

การ์ดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ต้องแต่ง
ตำรวจบอกว่าพิรุษของในเก่งหลายอย่างเลยนะ

ที่รับสารภาพเพราะจนมุมด้วยหลักฐาน

ตอนแรกปฏิเสธอยู่หลายอย่างเลยนะ
คือตำรวจบอกว่าประเด็นแรกที่มีพิรุษของในเก่งก็คือ
ถ้าแฟนของตัวเองเนี่ยรักกันจริงเนี่ย

จุดแรกที่ต้องไปคือต้องไปที่บ้าน
คืออยากจะเห็นว่าแฟนตัวเองเสียชีวิตจริงหรือเปล่า
เป็นยังไงตรงที่บ้านที่บ้านพักของแฟน
แต่ไม่ยอมไปไปหาตำรวจก่อน

แล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
เฟซบุ๊คของตัวเองเนี่ยช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ก่อเหตุ
อันนี้ก็เป็นพิรุษสำคัญแล้วในเก่งก็โทรไปหาครอบครัวของหมอปอ
ถามถึงเรื่องของทองคำ ก็เป็นในลักษณะที่ว่าจะไปสร้างเรื่องว่า
คนร้ายจะไปเอาทองคำไปขโมยทรัพย์สินในบ้านพักของหมอปอหรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้พิรุธหลายจุดสุดท้ายไปที่บ้านไปเจอชุดคุณภาคภูมิ
บ้านของในเก่งใช่ไหม ใช่บ้านในเก่งไปเจอหมวกไอ้โม่งที่ใส่อะค่ะ
จนมุมด้วยหลักฐานก็ต้องรับสารภาพเนี่ย คือพอมาถึงก็บิดกล้องวงจรปิด
แต่ตรงจุดหน้าบ้านแต่จุดหลังบ้านจุดที่ออกไปล้างมือล้างไม้นี่เขาจับได้หมด
ใช่ค่ะแล้วในเก่งบอกว่าก่อเหตุประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
พอแยกย้ายกับคนที่ขับรถมาส่งแล้วนะตอนตีสามนี้รีบส่งไลน์หาผู้ตายเลยนะ
เข้าส่งไลน์เข้าว่าที่เจ้าสาวของตัวเองเนี่ยประมาณว่าขอโทษนะหลับเพิ่งตื่น
แล้วพอตอนเช้าก็ทำเป็นโทรเข้ามือถือผู้ตายเหมือนกับโทรแบบเอ๊ะทำไมไม่รับสายอะไรอย่างนี้

สุดท้ายก็เนี่ยค่ะจนมุมด้วยหลักฐาน
ครับ นะคะ เขาก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมกันเยอะนะครับ
แล้วในเก่งเนี่ย คบหาหรือว่ารู้จักกับหมอปอที่เสียชีวิตมาเป็นยี่สิบปี
ตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะเขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่เรียนมัธยม
แล้วพอเรียนจบแล้วตัวเองเนี่ยก็ครอบครัวยากจนนะครอบครัวหมอปอก็ส่งจนเรียนจบ
แล้วได้ไปทำงานในการไฟฟ้าด้วยซ้ำแต่กลับมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะฮะ